วันนี้ก็เลยจะพาไปดูอีกหนึ่งพระเกจิชื่อดังของเมืองไทย
ที่ทุกคนรู้จักก็คือสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังศรี
หมอไก่จะพาไปที่ไหนติดตามกันเลยกับช่วงพิกัดเฮง

หมอไก่พาคุณผู้ชมมาที่วัดแห่งหนึ่งค่ะ
วัดนี้นะคะมีเรื่องราวผูกพันกับสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี
มีเรื่องเล่ากันนะคะว่าสมเด็จโตค่ะท่านได้ทำการจับยามสามตานะคะ
เพื่อดูที่ตั้งวัดและดูเลิกยามในการสร้างวัด
วัดนี้ก็คือวัดโลสุธาวาสจังหวัดอ่างทองค่ะ
และนี่คือพิกัดเฮงแรกเลยนะคะ
เรียกว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ
นี่ก็คือรูปหล่อสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีจับยามสามตาค่ะ
แต่ว่าประวัติที่มาจะเป็นยังไงนะคะต้องถามจากพี่พรค่ะ
ประวัติก็คือครั้นที่ย่าโล่นะฮะเป็นผู้ที่ร่ำรวยในบริเวณนี้นะครับ
อยากมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนา ครั้นสมเด
พระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับมาที่วัดอินทร์นะครับยะโรได้รับทราบก็จึงนิมนต์หลวงปู่โตนะครับฉันอยากจะสร้างวัดวัดหนึ่งไว้กับพระพุทธศาสนาหลวงปู่โตก็ดูเลิกความเป็นสิริมงคลชัยแล้ว
ได้ที่ตั้งที่เรายืนณจุดจุดนี้นะครับ
คันสร้างวัดเสร็จแล้วด้วยค่าทาสบริวารด้วยปัจจัยของยะโรแล้ว
เสร็จแล้วจึงฉลองขออนุญาตหลวงปู่โตนะครับ
ได้สร้างอริยบทรูปหล่อไว้จับยามสามตา
ซึ่งหลวงปู่โตได้มาฉลองรูปหล่อนี้ด้วยตนเองด้วยครับผม
แล้วมีเคล็ดลับไหมคะพี่พรว่าแบบเอ๊ะขอพรยังไงให้แบบว่าสมหวัง
เสร็จแล้วก็อธิษฐานขอท่านนะครับ
และสังเกตเห็นนะคะมีพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่ง

พี่พรคะอยากจะทราบเกี่ยวกับพระพุทธรูปปางนี้ค่ะ
รู้สึกว่าจะมีความแบบว่าเก่าแก่เลยใช่ไหมคะ

เป็นเสียนหินศิราเก่าหนึ่งเสียน
แล้วก็เสียนสำลิดเก่าหนึ่งเสียนนะครับ

หลวงพ่อก็บอกว่าไม่ต้องอย่าไปยุ่งกับท่านเลยลูก

สิบปีต่อมาเสียนนี้นะครับมาเข้าฝันหลวงพ่อ
หรือในนิมิตเสียรนี่ลอยมานะกล่าวว่า
พร้อมแล้วที่จะรอต่อองค์นะครับ เช้ามาหลวงพ่อก็มาเล่าให้ผมฟัง ผมก็เลยดำเนินการนะให้ศิลปินมาปั้นนะฮะแล้วก็หล่อเสร็จปี หกสิบ นะครับ
ผู้ชมอย่าลืมนะคะหลังจากที่กราบหลวงปู่โตแล้วค่ะเราต้องมาขอพรนะคะกับหลวงพ่อสำเร็จองค์นี้ด้วยค่ะ

ที่สายมูและสายบุญเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ
ที่นี่ก็คือกุมารเทพฤษค่ะ

จะมีที่มาที่ไปยังไงนะคะต้องถามจากพี่พรค่ะ

ก็อยู่คู่บารมีกับรูปหล่อ
สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีอริยบท
จับยามสามตามานะครับร้อยกว่าปีเช่นกันครับ
เอ๊ะพี่พรคะสังเกตเห็นว่ากุมารเทพฤทธิ์อะค่ะ
เครื่องทรงเนี่ยจะแตกต่างจากกุมารที่อื่นเลยนะคะ

เดี๋ยวผมขออนุญาตให้หมอไก่ดูรูปรูปหนึ่งนะครับ
รูปหล่อนี้เป็นโลหะสำริดนะครับอายุร้อยกว่าปีนะครับ
ละไม้คล้ายคลึงกับพิธีโสกันนะครับ
ของเสด็จพ่อรัชกาลที่ห้านะครับ
เป็นโลหะสำริดที่งดงามอีกที่หนึ่ง

เขาจะมาเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภโดยเฉพาะเลยไหมคะ

เดี๋ยวเรามาขอโชคขอลาบกันนะคะคุณผู้ชม

ขึ้นไปชมอุโบสถสวรรค์วิมานทองครับหมอไก่ครับ
ที่นี่แบบว่าสวยสดงดงามมากๆเลยนะคะพี่พร
ที่นี่เนี่ยมีแนวคิดในเรื่องของการสร้างยังไงอะคะ
คือหลวงพ่อได้ดำริตอนสร้างอุโบสถหลังนี้นะครับ
กับผู้ที่ทำบุญทานการกุศลหรือทำดีต่าง
แล้วในเรื่องของการแบบว่ามาขอพร

ที่นี่ก็ผู้ที่ศรัทธาก็จะมารอดอุโบสถสวรรค์วิมานทองอันนี้สามรอบนะครับ
ให้ท่องบทสวดพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณครับสามรอบครับผม
ดวงไม่ดีดวงตกหรือว่าปีชงอะไรต่าง
ก็จะมารอดอุโบสถสวรรค์วิมานทองหลังนี้
เพื่อเป็นสิริมงคลชัยครับผม
พี่พรคะ ด้านบนนี่ก็สวยไม่แพ้กับด้านล่างเลยนะคะเนี่ย
แล้วสังเกตเห็นนะคะพระประธานด้านหลังอะค่ะพี่พรท่านมีชื่อว่าอะไรนะคะ
ชื่อว่าพระพุทธอนันตชินครับแปลว่าผู้ชนะมารทั้งปวงครับผม
พระประธานนี้รอยุคสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีด้วยครับ
ซึ่งจะมีเรื่องเล่านิดนึงครับท่านจะร้าวนิดนึงนะครับ
ก็จะมีเนื้อสามกษัตริย์นะฮะเงินทองนาคไหลออกมานะครับ
คาดเดานะคะอดีตคนที่ศรัทธาในพระพุทธศาสนาระดม
ใครมีเงินใครมีทองใครมีนาคก็จะมารอรอมเป็นองค์
พระพุทธอนันตชินองค์นี้ครับผม พิกัดเฮงวันนี้ได้ข้อมูลครบทั้งสายมูและสายบุญ แล้วก็ได้ตามรอยสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีกันด้วยนะคะ ส่วนพิกัดเฮงครั้งหน้าค่ะหมอไก่จะพาไปเฮงไปปังต่อที่ไหนนะคะ ต้องติดตามชมให้ได้
ในพิกัดเฮงนะคะสำหรับวันนี้